แต่วันนี้นะทุกฝ่ายมาที่ศาลก่อน สิบนาฬิกานะครับ
ตามที่ศาลนัดในการอ่านคำสั่งเลื่อนอ่านคำพิพากษา
ซึ่งตามที่สารจังหวัดมุกดาหารกำหนดนัดอ่านคำพิพากษา
ซึ่งเป็นโจทย์กับนายชัยพลหรือว่าพลวิพาจำเลยที่๑
กับพวกรวมสองคนในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
แต่ว่าเนื่องจากขณะนี้กระบวนการตรวจร่างคำพิพากษา
ของสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่
ยังไม่แล้วเสร็จจึงขอเลื่อนอ่านคำพิพากษา
และท้ายที่สุดศาลก็อ่านคำสั่งเลื่อนอ่านคำพิพากษา
เป็น วันที่ยี่สิบ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อย หกสิบหกตาม วันว่าง ของคู่ ความ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากดังน้ำพุแตกแล้วจำกัน ได้แน่นอนนะครับเต่า งอย ลุงพลนะเป็นมีมดังในโลก โซเชียลนะ
หลังจากที่ศาลได้อ่านคำสั่งเลื่อนเรียบร้อยแล้ว สิบนาฬิกา
นาทีนะฮะนี่อย่างที่เห็นอันนี้ตอนเข้านะ
แต่ว่า สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีลุงพลป้าแตนพร้อมทีมทนายความ
ก็ลงมาจากอาคารศาลก่อน
หลังจากนั้นถึงเป็นคิวของแม่ชมพู่คุณพ่อของน้องชมพู่
รวมถึงทนายเบิ้มทนายความฝั่งแม่ชมพู่ก็ลงมาจากศาล
แล้วก็ในส่วนของแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่ทนายความของแม่น้องชมพู่เนี่ย
ก็ให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ที่เราเจาะช่องเล็กไว้อยู่ตรงตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร

ส่วนความเคลื่อนไหวของลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมทนายความ
หลังจากที่ลงมาจากอาคาร สามสิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีแล้ว
ก็ขึ้นรถตู้ทันทีนะคุณนะ
ขึ้นรถตู้หมายเลขทะเบียน หนึ่ง นหนูครคัง หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด กรุงเทพมหานคร

คือมีกำหนดในการ ไปแถลงข่าวที่โรงแรม
มีไหมมีภาพตอนที่รถออกไหมฮะรถออกจากศาลแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะฮะในการจะไปแถลงข่าวของฝั่งลุงพลเนี่ยนะฮะ
ก็ถูกจับตามองเหมือนกันนะครับ
นะเรามีภาพสดที่โรงแรมด้วยนี่นะฮะตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นอีกสักประมาณสิบกว่านาที

เดี๋ยวน่าจะได้ฟังแถลงจากทางฝั่งลุงพล
เดี๋ยวตัดสดให้ได้ดูบรรยากาศกันแน่นอนนะคะ

แล้วที่เมื่อกี้มุมจอเล็กนั้นคุณผู้ชมค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทนาย
ที่มีการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ตำรวจภูทรจังหวัด
คือตอนนี้แถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับนี่ฝั่งของแม่น้องชมพู่แถลงเสร็จแล้ว
ส่วนฝั่งของลุงพลป้าแตน
เตรียมแถลง สิบเอ็ดโมงครึ่งฮะ